เหตุสลดที่เกิดขึ้นเมื่อชายวัย สี่สิบสาม ปี
ก่อเหตุข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุอายุห้าขวบ
ซึ่งเด็กคนนี้มีศักดิ์เป็นเหรนของตัวเอง
สุดท้ายทำไม่สำเร็จเพราะว่าเด็กร้อง
ร้องว่าเจ็บแล้วก็วิ่งออกจากบ้านไป
เนี่ยนะคะหลังจากเกิดเหตุไปมอบตัวกับตำรวจสารภาพ
เนื่องจากว่าเมียบอกเลิก เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ ครับ
ว่าลูกสาววัยห้าขวบถูกตาวัยสี่สิบสามปีซึ่งเป็นน้องชาย
ของยาย ลวงลูกสาวของเธอไปข่มขืนที่บ้านพักในอำเภอแคนดง
จังหวัดบุรีรัมย์ โดยยายของเด็กซึ่งเป็นพี่สาวของผู้ก่อเหตุบอกว่า
หลังเกิดเหตุเหลนเนี่ยวิ่งมาหาในสภาพมีเลือดไหลที่อวัยวะเพศบอกว่าตาเป็นคนทำ
ก็เลยให้แม่เด็กไปแจ้งความในทันทีถัดมาอีกสองวันค่ะ
ไปมอบตัวไปสารภาพว่าก่อเหตุข่มขืนเหลนสาวจริงๆวันเกิดเหตุเห็นเด็กเล่นอยู่ที่หน้าบ้านซึ่งบ้านเขาอยู่ติดกัน
ก็เรียกเด็กให้เข้ามาในห้องนอนแล้วก็ข่มขืนกระทำชำเราแต่ไม่สามารถสอดอวัยวะเพศเข้าไปได้เพราะว่าเด็กในส่งเสียงร้อง
บอกว่าเจ็บก็เลยให้เหลนเนี่ยกลับบ้านไปสาเหตุนะคะที่ทำไปอ้างว่าเมาเหล้าแล้วก็เกิดอารมณ์ทางเพศ
ประกอบกับเมียที่อยู่กินกันมาสิบปีเนี่ยหลังไปทำงานในต่างจังหวัดก็บอกเลิกเขาไปทำให้เกิดความเหงา
สาเหตุคือเมียบอกแยกทางครับ เหงาก็เลยไป โอ้เหงา
กินเหล้ากับเพื่อนข้างนอกมา ไอ้เมียนี่คือไปเคยไปทำงานด้วยกัน ที่ป่าอ้อยที่สวนมะม่วงแถว
ลพบุรีอะไรด้วยเคยลำบากด้วยกันสิบกว่าปี เมียเรานี่นะเมียทิ้งมันเถอะ ครับเมียเขาบอกเขา บอกเลิกเขาบอกว่าอยากจะได้ใหม่ทำนองนี้ เป็นคำสารภาพนะคะครับ
อะตำรวจก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพซึ่งก็เป็นบ้านของผู้ต้องหาคนนี้ค่ะ
แจ้งสี่ข้อหาหนักเลย คือกระทำชำเราเด็กอายุยังไม่เกิน สิบสาม ปี โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
กระทำอนาจารย์เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี

เพื่อไปอนาจารย์และพรากเด็กไปจากบิดามารดาค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวนะ